เด็กเขาชอบจับกลุ่มกันลงไปเล่นน้ำ

โดยเฉพาะการไปเล่นน้ำตามลำพังนะคะ
ที่จังหวัดลำปางค่ะ
เด็กสองคนเป็นเด็กชายอายุสิบสามปี

ทีนี้ช่วงนั้นกระแสน้ำค่อนข้างแรงค่ะ

แต่ว่าสุดท้ายตำรวจและกู้ภัย
ใช้ทุกวิถีทางไปช่วยไม่ได้

น้ำแรงอย่างนี้อย่าลงไปเล่นเลยหนู

สมาคมกู้ภัยเกาะคาลำปาง

และเอาปลายเชือกมัดเอวเด็กทั้งสองคนไว้
เพื่อไม่ให้ไหลไปกับกระแสน้ำ
โดยมีหน่วยกู้ภัยช่วยกันประคอง
และช่วยกันดึงขึ้นมาที่ฝั่งได้สำเร็จค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองนะคะ
ตำรวจสพเกาะคาในจังหวัดลำปาง

บริเวณแม่น้ำวังใกล้กับสวนสาธารณะเกาะลอย
พบว่ามีเด็กร้องขอความช่วยเหลืออยู่กลางแม่น้ำค่ะ
ซึ่งแม่น้ำตอนนั้นไหลเชี่ยว

พบเด็กอายุสิบสามปี

ท่ามกลางกระแสกระแสน้ำที่กำลังไหลเชี่ยว
จึงได้ร่วมกับกู้ภัยเร่งช่วยเหลือได้สำเร็จนะคะ

เด็กทั้งสองคนไปเล่นน้ำที่จุดดังกล่าว
แต่ในช่วงสองสามวันนี้บริเวณเหนือน้ำ

เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ไหลเชี่ยวกราก

ไม่สามารถกลับขึ้นฝั่งได้
ก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ

และได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือนะคะ

ก่อนเจ้าหน้าที่ไปช่วยได้ทันท่วงทีค่ะ